ที่จังหวัดมหาสารคามมาถึงแล้วนะ พิษภัยของยาบ้า ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับลูกชายคนหนึ่งนะฮะเสพยาบ้าแล้วทำร้ายแม่
คราวนี้แม่ไม่ทนแล้วแม่แจ้งตำรวจมาเลย
แม่แจ้งตำรวจมาจับตัวไปเลยนะมาเอาตัวไปบำบัดนะ
ลูกชายบอก ไม่เสพอีกแล้วนะฮะแล้วเขาก็ทำแบบนี้ครับ
ครับบูชาหลวงปู่แหวนผมก็ชำรุดมีแม่ข้อหัก เสียละคนเลยครับ

เจอผิดคำสาบานนั่นน่ะ ถ้าตัวฉี่ผมก็
หลายมื้อแล้วมาครับผมกินยาจิตเวชลองเริ่มบ่ฮู้ว่าสูบแต่มื้อใดแต่โดนแล้วครับ

ยังไง ลูกไส้นี่ ตะกี้ก็ดีอยู่ค่ะบัดเดี๋ยวนี้มาไม่กินมาเสืองชแนลแล้วโอ้ยว่า
แม่ โอ้ยแม่ โวยวายแม่ นี่แม่มาแต่แม่สรุป เหยียดขาไปทั้งหน้าเหยียดขาไปทั้ง แม่อยากให้เอาไปดัดสันดานอยู่ค่ะ แม่แม่ว่าไปแล้วแม่เยอะแม่นะ
โอ้โหพอเห็นแม่ยิ่ง
แม่นี่ต้องใช้เครื่องช่วยเดินวอคเกอร์

ผมก็เห็นอย่างนี้แล้ว
นะครับลูกขออภัยนะขออภัยนะ
ลูกกับผมสองสีแล้วนะ

ไม่ต้องกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบแม่เมื่อกี้เนี่ย

ไม่ต้องไปสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาบานกับพระในบ้านเนี่ย

ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ร่วมกับชุดสืบสวนสพโกสุมพิสัย
จับกลุ่มตัวนายทศพลบุระคำอายุสามสิบห้า

อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในหมู่หกบ้านเขื่อนตะบนเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
จากการตรวจค้นห้องนอนของนายทศพลพบอุปกรณ์การเสพ
แล้วมีกัญชาแห้งจำนวนนึงด้วย
เจ้าหน้าที่จึงตรวจปัสสาวะมั่วไหม

ม่วง ที่ม่วงเพราะอะไรเสพมาสิบเม็ดพี่เบิร์ต เออ
นายทศพลปฏิเสธบอกไม่ได้เสพไม่ได้เสพคุณน้ำแข็ง
แล้วยังไงผมมาตกงานก็กลับมาบ้านจะมาหางานทำ
พอดีเขาบอกพอดี ไม่มีอะไรทำก็เลยซื้อยาบ้ามาเสพ เออ
ไม่มีอะไรทำ นี่ไง มันมันสมเหตุสมผลกันไหมพี่
พอดีมันถูกพอดีซื้อมาเสพเสพไปสิบเมตรเอง
พอดีมันหาง่ายด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
นอกจากนี้นะพนมมือสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ
จะเลิกเสพแล้วจะเลิกเสพแล้วนะครับขณะที่เออแม่ว่ายังไงเออดูแม่ดีกว่า
นี่ฮะแม่นั่งนั่งบนเตียงนี่นั่งบนเตียงอยู่ขวามือเนี่ย
เอาลูกไปเลยไปไหนแม่เอาลูกไปบำบัดแล้วดัดนิสัยซะ
เพราะที่ผ่านมาอารวาสอารวาสครับโวยวาย
ขอเงินไปซื้อยาบ้านะฮะแต่ลูกก็ไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรครับไม่ยอมไปนะโอ้เด็กโอ้กลับกลับกลับโอ้โหย้อนเป็นเด็กอีกครั้ง
แม่เล่าให้ฟังแล้วแม่นับนิ้วเลย
กี่ครั้งแล้วที่ทำร้ายแม่ก้มกราบแม่ฮะ
ก้มกราบเท้าแม่สาบานว่าจะไม่เสพยาอีกและจะไม่ทำร้ายแม่อีก

เจ้าหน้าที่คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วก็ส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปฮะ